แม่บ้านประจันบาน เชฟกระทะหล่อ
เชฟเกมทศพลเล่าลือเกียรติ
จบการศึกษาจากเลอกระดองเบอร์ดุสิต Culinary School
และเจ้าของธุรกิจร้านข้าวหนม
มาถึงแล้วค่ะช่วงสุดท้ายของเชฟกระทะหล่อวันนี้นะคะ
ลูกคะได้อยู่ไกลบ้างตอนแรกได้ไปอยู่ตรงนู้น

แม่เดี๋ยวเราทำอะไรเนี่ยทำไมมีกุ้งมี อุ้ยก็เดี๋ยวจะทำ

ต้องมีแบบว่าผักสัตว์อะไรมา

ทอดกรอบย้ำกันเอาไว้อีกทีนะคะเดี๋ยวเราคุณแม่จะเป็นคนลวกกุ้ง โอ้โห
อ๋อเราต้องมีแบบว่า
เลือกเราลวกหมูกันไหม ลวกหมูดีกว่า เราลวกหมู
นี่เห็นไหมเชฟเลือกเอง เดี๋ยวเราลูกหมูให้

กุ้งนะ อะตอนนี้น้ำมาแล้วค่ะเดือด
แล้ว ในการลวกนะคะ แล้วเราจะทำหมูให้เป็นก้อนๆหรือว่าแผ่นๆหรืออะไร หรืออะไรดี สับธรรมดา เป็นหมูสับครับ

เออเออสุกแล้วระวังเดี๋ยวกุ้งหด

ได้แล้วนะ อืมนี่นี่นี่ นี่เอาเอาอวนลงลาก โอเค เราเอากุ้งใหญ่ๆนะ
งั้นเดี๋ยวเราลากอวนแล้วเราต้องแบ่งเขาด้วยเหรอคะ?
ไม่แบ่งก็ได้ครับ ไม่แบ่งก็ได้ ได้ยินไหม
แบ่งเซ ให้เขาสามตัว งั้นให้หมู ไว้ ให้หมูสองชิ้น
อ

กุ้งทั้งหมูตอนนี้น้ำยำ
เราพร้อมแล้วถ้างั้นไปทำน้ำยำกันดีกว่าค่ะ

ใส่อะไรก่อนดีคะ พริกพริกก่อน นี่ค่ะ เยอะไหมคะคุณน้อง

เยอะมาก เอาให้พวกเขาไม่เหลือเลยค่ะ ไม่เอา แม่บุบ

ตำเลยหรือว่าบดบุบๆเอา เอาบุบๆเอาก็ได้
ได้ครับ พี่เกาหั่นก่อน หั่นให้ก่อน ตำให้ไหม ได้ไหมอาพิษ พี่เกา อะ เชฟจะตำให้ลูกหลานดีมี

เออ

โอ้น่ารักจังเลยอะ

เอาให้หมดนะลูกนะเออเอาให้หมดเลยนะลูก

เออ ดีดีดีดีดี
อย่าให้เขามาจกกินของเรานะลูก

เหลือส่วนของการตกแต่ง ใช่
อย่างนั้นเราเริ่มกันเลยดีไหมคะเชฟอะเราเริ่มจากการเทน้ำยำก่อนดีหรือว่าเราเอาที่วาง เอายอดอ่อนทานตะวัน นะคะ ซึ่งเอาไม่แน่อะมันเป็นดีไซน์อะเพราะบางทีกินอย่างนั้นมันจะคล้ายกับเวลาที่เรากินแบบเหมือนแบบกินหอยทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะอ๋อนี่ โอ้ตายแล้ว ดีครับ เริ่ม เอาวางก่อนครับ ไม่น่าไม่น่าถามเนอะเขาถามเมื่อกี้ อุ้ยดีจังเลยอะของเราอะ โอ้สวยมากอะ
พวกเขาน่าสงสารต้องคอยบิ้วอะเนาะ ของเรามันดี จริงอะ โอ้ยดู ดิเชฟ โอ้โหนิดหนึ่งมาจะได้เดี๋ยวมันไม่กรอบ
ดิติดตาม
เชฟคะเริ่มที่หน้าตากันก่อนเลยดีกว่

ไม่ใช่หน้าตาพวกเราเพราะว่าห้าคะแนนคงไม่พอ คือเราเข้าใจเลยว่าเชฟจริงๆอยากอยู่กับพวกเรา ใช่
แต่แบบด้วยกฎเกณฑ์บางอย่างทำให้เชฟต้องมี
อยู่ฝั่งแม่แม่ ให้เลือกเลยนะ ให้เลือกว่าเห็นหน้าตาอาหารอย่างนั้นกับอย่างเงี้ยจะอยู่ฝั่งไหน
ลือกไม่ถูกเลยครับ เลือกไม่ถูกเหรอ นางเชฟนี่อยู่เป็นจริงๆ อ้าว เราให้คะแนนกัน
เริ่มจากหน้าตาเชฟขาเชฟเลือกจะให้คะแนนฝั่งไหนก่อน ถ้าเกิดว่ามีคนสั่งนะคะยำ ฝั่งนี้ก่อนครับ ได้เลยค่ะ
ยอดอ่อนทานตะวันทอดกรอบ วางปุ๊บนี่คือยำค่ะ นี่คือ รู้เลยว่าไม่กรอบแล้ว ยำมันราดไปแล้วน้ำยำมันราดแล้วก็แบบ เพราะว่าเขาเรียกว่ายำ

ว่ายำคือการคลุกเคล้ารวมกัน

ใช่ครับใช่ อันนี้ก็ให้ห้า แล้วพวกเราล่ะคะเชฟ
เฮ้ย เชฟ เชฟโทษนะข้าวแมวอย่างนั้นน่ะ

เนี่ยเวลากินแล้วมันก็เยืดแล้วเนี่ย เป็นยังไง เชฟ เชฟพี่เริ่มไม่เชื่อ แล้วมันจะจืดด้วยเนี้ย
จืดแน่นอนจืดแน่นอนเพราะว่า เอาไปใส่ใน เอาไปใส่ใน

กินใบที่กรอบก็ให้ห้าคะแนนครับ
นี่ไง เชฟ ให้อีก คุณคะ น้ำ ยำมันจะโอ เคได้ยังไงน้ำ ยำมันจะโอเคได้ไงมันต้อง จืดมันต้อง จืด ดิไม่จืดลองชิมดูได้ครับ

อุ๊ยกรอบนิดนึงได้ยินเลยอ่ะ

คะแนนของทั้งสองทีมค่ะ
เพราะได้ทั้งคะแนนความอร่อยและคะแนนความสวยงาม
กันไปเต็มๆทีมละสิบคะแนน
ก็แหมเชฟเกมสอนดีแถมให้คะแนนน่ารักขนาดนี้
แม่บ้านของเราก็ทุ่มสุดตัวเลยล่ะจ้า

แล้วต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ยิ่งกินยิ่งสวยค่ะ

ที่เราทำให้คุณผู้ชมได้ทานในวันนี้ด้วยค่ะ

ได้ครับ หมายถึงเรานะ

ฟันน่ารัก ฟันใหญ่อย่างเดียวเหรอ?

ไม่ต้องกังวลค่ะ สามารถจะดูย้อนหลังได้

สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป